ที่จังหวัดมหาศาลคามนะฮะมีเรื่องวิวาดกัน
เป็นเรื่องของความไม่พอใจกันของคนเลี้ยงวัวกับคนในพื้นที่
คนเลี้ยงวัวเขาก็เอาวัวไปปล่อยไล่ทุ่งต่างกินยากกินอะไรกันไป
แต่วัวมันดันไปกินผักของบ้านคนหนึ่ง
ซึ่งเป็นถึงประธานสภาองค์การบริหารส่วนตำบล
โมโหมากไม่พอใจเอาปืนไปยิงวัวตายเลยครับ เนี่ยฮะเป็นเรื่องราวแค่นี้เอง โอ้ค่ะ
ซึ่งวัวนี้เป็นวัวของโครงการธนาคารโคกระบือด้วยนะคุณผู้ชม
เจ้าของเขาก็ไม่พอใจสิวัวเขาถูกยิงตายไป
เจ้าของผักเองก็บอกว่าก็เคยเตือนแล้วเคยประกาศแล้วทำไมถึงปล่อยมาอีก
แต่ถึงขั้นต้องยิงวัวเลยเหรอ นั่นสิครับ
เรื่องนี้ทางด้านของนายสถิตบุญครอบนะฮะเป็นชาวบ้าน
อยู่ที่ตำบลหนองทุ่มอำเภอวาปีปฐุมจังหวัดมหาศาลคามเนี่ยฮะ
คนนี้เป็นเจ้าของวัวผู้เสียหายนะฮะ
พร้อมด้วยนายคงฤทธิ์บัวบุญเป็นประธานสภาเกษตรจังหวัดมหาศาลคามนะฮะ
พากันไปพบกับร้อยตำรวจเอกสุพลอุนาภาคครับนะฮะ
ซึ่งเป็นรองสารวัตรสอบสวนสพวปีปฐุมก็ไปแจ้งความ
บอกว่าวัวของผมเนี่ยนะฮะถูกนายบุญช่วยสุปติ
ซึ่งเป็นประธานสภาอบตหนองทุ่มนะฮะ
ใช้ปืนลูกซองยาวยิงจนตายนะครับอยู่ที่บริเวณทุ่งนาของนายบุญช่วย
เมื่อช่วงเช้านี้เองนะครับของวันที่เก้าคือเช้าเมื่อวานนะครับ
หลังเกิดเหตุนายบุญช่วยก็มอบปืนลูกซองยาวกระบอกที่ใช้ยิงวัวให้กับตำรวจ
จากการตรวจสอบที่เกิดเหตุไปพบปลอกกระสุนปืนลูกซองตกอยู่ที่บริเวณข้างกระท่อมนา
แล้วก็ไปพบวัวเพศเมียสีขาวอายุ สามสี่ ปีนะก็นอนตายอยู่ที่บริเวณทุ่งนา
ห่างจากกระท่อมไปสักประมาณสามสิบเมตรนะฮะเขาบอกว่า
ตามลำตัวของวัวเนี่ยก็ไปเจอแผลถูกยิงด้วยปืนลูกซอง
บริเวณด้านซ้ายของลำตัวตรงที่ขานหน้า
ตำรวจก็นำอาวุธปืนที่ใช้ในการก่อเหตุไปเก็บไว้ที่สพวปีปฐุม
ก็ไปดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้อง
โดยจะมีการดำเนินคดีกับนายบุญช่วยในข้อหาทำให้เสียทรัพย์
ส่วนซากวัวนั้นก็ได้มอบให้กับเจ้าของวัวไปดำเนินการต่อไป
ทีนี้สอบถามนายบุญช่วยเขาบอกว่า
เขาเนี่ยนะมาทำไร่ทำนาส่วนผสมอยู่ที่แปลงนาดังกล่าว

ก็ใช้ลวดหนามล้อมเอาไว้แล้วเป็นอย่างดี
แต่วัวเนี่ยพังเข้าไปครับ

พังเข้าไปกินผักกินพืชผลที่ปลูกเอาไว้จนเสียหายเกือบหมดเลย
แล้วตัวเขาบอกว่าเขาเคยประกาศเตือนแล้วไง

แต่เจ้าของวัวไม่ใส่ใจ
แบบเลี้ยงไม่ควบคุมดูแลสัตว์ของตนเอง

ปลูกไว้ก็ถูกวัวกินก็เลยเอาปืนยิงตายเลย

เป็นวัวที่ได้รับมาจากหน่วยงานธนาคารโคกระบือเพื่อการเกษตร
เป็นตามโครงการพระราชดำริของกรมประสุทธิ์
ซึ่งถือว่าเป็นวัวพระราชทานด้วยนะครับ
ที่ให้กับเกษตรกรนำไปเลี้ยง

แล้วก็จะมีการนำไปคืนให้กับธนาคารโคกระบือต่อไป
ส่วนเขาเนี่ยได้ปล่อยเลี้ยงเหมือนชาวบ้านทั่วไปมาสามปีแล้ว

ซึ่งตอนนี้วัวนะฮะตัวเขาเองก็ไม่ได้เป็นเจ้าของ
กว่าจะเลี้ยงครบห้าปีตามระเบียบการของเขา

ก็ทำให้ไม่สามารถตกลงเรื่องของการชดใช้ค่าเสียหายกันได้
ก็ต้องให้ทางประสุทธิ์ซึ่งเป็นผู้ครอบครองเนี่ยไปเจรจากันต่อไป
เป็นเรื่องของคดีความก็ต้องให้ทางหน่วยงานเป็นคนดำเนินการต่อ

ก็ต้องให้เจ้าของที่แท้จริง อ่า อ่า
เขาได้มาเพื่อเลี้ยงเอาลูกเอาลูกมาแล้วก็เอาตัวแม่ไปคืนเขา
แบบนี้นะฮะตามระเบียบของธนาคารโคกระบือนะครับ